เมาแล้วขับเนี่ยนะฮะถ้าไม่ได้ไปชนคนอื่นจนเดือดร้อนเนี่ยบางทีตัวเองนั้นก็เดือดร้อนเหมือนกันได้รับบาดเจ็บนะฮะอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดแพร่คุณผู้ชมครับมีภาพให้ดูนะฮะสาเหตุมาจากเมาแล้วขับฮะ โอ้ไหวไหวก็จอดก็จอด จอดจอดจอด รถมาปุ่นนะ
คุณผู้ชมครับเนี่ยนะฮะให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับออกอาการมาสักพักหนึ่งแล้วครับเจ้าของคลิปก็ พยายามเตือนแล้วนะครับสุดท้าย ไม่ทันจริงๆฮะเนี่ยฮะสุดท้ายก็ไปข้างทางในที่สุดนะครับทางเจ้าของคลิปบอกว่าเนี่ยครับเกิดขึ้นที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับตอนนั้นเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ครับเข้าตัวค่ะ เมือง